ส่วนข่าวนี้มาดูเจ้าเก่าเขาเหมาแผงกันหน่อยเร็ว
ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
เชื่อว่าคุณผู้ชมแล้วก็คุณสองคนเนี่ยอยากจะเป็นเศรษฐีแน่นอนนะคะ
และวันนี้เรามีตัวเลขจากคนในวงการลูกทุ่งมาฝาก
ซึ่งเป็นเจ้าเก่าเจ้าประจำของเรา
เริ่มกันที่แม่สุนสุนารีราชศรีมากันก่อนเลย
บอกว่าเหมาแผงของจริงเรื่องจริงไม่เกินจริงค่ะ
ใครอยากรวยฟังทางนี้จะบอกว่า
ใกล้ถึงวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วเนาะ
วันอาทิตย์นี้แล้วไงใครยังไม่มีเลขดูบันเทิงไทยรัฐไว้เลย
เพราะแม่สุสุนารีคัมแบ็คแล้วจ้า
จัดเต็มลอตเตอรี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบโพสต์เอาไว้แบบนี้
ละลานตามากเลยเนาะพี่แจ๊คเนาะ หก เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า
วันนี้เรามีคุณผู้ชมมาได้ดูไปพร้อมกันเลยนะคะ
มีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ล็อต

เยอะแยะมากมายหลายสิ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ซึ่งแม่สู่เนี่ยได้โพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้ว่า
งวดนี้ศูนย์ขอเดี๋ยวแฟนคลับที่ศูนย์รอกินผัดกบ
แล้วก็น้ำพริกปลาฉลาดคุกเข่าโรยเม็ดกระถินเดอร์จะทำเลี่ยงว่าอย่างนี้

ใช่ทำเอาเอฟซีของแม่ศูนย์มาคอมเมนต์บอกให้โชคดีรางวัลใหญ่เลยนะคะ
เจ้าเก่าเจ้าแรกผ่านไปเจ้าต่อไปมาแล้วค่ะ
ฟื้นคืนชีพเรียบร้อยแล้วสำหรับตำแหน่งเจ้าพ่อเลขเด็ดพ่อน้ำสองพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยของเราจ้ะ

ใช่แต่ละงวดก็จะมีตัวเลขมาฝากเราอยู่ตลอดเนาะ
ล่าสุดงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้เหมาแผงลอตเตอรี่เช่นเคย
คือพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเขาโพสต์เลขที่ชอบให้กับ เอฟ ซี เลขนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะดูไปพร้อมกันเลยนะ
เจ็ดหนึ่งแปด ศูนย์ห้าสี่ สองห้าสาม หกศูนย์หกหนึ่งหกเก้า เอาล่ะ อัน เนี้ยเขาบอกเอาไว้นะคะ ย้ำเลยนะว่า เป็นแค่แนวทางให้เลือกแล้วเอาไปซื้อ ค่ะอ๋อ ค่ะ อืม

ตามเขาซะหมดคุณผู้ชมค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมทั้งหมดทั้งมวล
อันนี้เตือนคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะให้ดูเงินในกระเป๋าให้ดีเนาะ
พอหอมปากหอมคอให้ได้ลุ้นกันแบบสนุก
วันนี้เราซื้อมาหนึ่งใบอะไรแบบนี้